บอลโหลดแล้วนะครับ แล้วคุณน่ะ โหลดยัง รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้
มที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง

ใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่เรียกได้ว่าเป็น
แอคชั่นโรแมนติกเกมโชว์ที่หวานที่สุดในประเทศไทยของเรา
สุดที่รักครับ
เพียงแค่ผู้แข่งขันของเราเนี่ยฝ่าฟันผ่านด่านต่างๆ
เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเนี่ยใส่ใจรู้ใจกันขนาดไหน
เพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
และสำหรับคู่รักของเราในวันนี้นะครับ
เป็นนักแสดงวัยรุ่นมากฝีมือด้วยกันทั้งสองคู่เลยนะครับ
คู่แรกของเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ
คุณบอลวิทยวัฒน์และภรรยา

เกี่ยวก้อยมากับภรรยาสาวลูกครึ่งไทยเยอรมัน
คุณแนนี่อันนิกาพุกศรีศุกร์
ความรักเริ่มเมื่อฝ่ายชายต้องเดินทางไปทำงาน
แต่พรหมลิขิตให้ระหว่างทางกลับพบกับนางในฝัน

จนมีเหตุให้ฝ่ายหญิงมาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ

ก็เกิดเป็นความรักก้าวผ่านเรื่องทุกเรื่องท้อมาด้วยกัน
จนได้แต่งงานกันในที่สุด

ที่จะมาเข้าร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้ครับ
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้เงินล้าน
กลับบ้านผมไม่รอดแน่นอนเลยครับพี่น้อง

ยังมีอีกคู่หนึ่งครับอีกคู่หนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแอร์พุ่มวารีและสามี
ดาราสาวตัวเล็กน่ารักที่ฝากผลงานโดดเด่นไว้มากมาย

คุณอาร์ตอาทิตย์ปัญญานุษรัก
กับความรักที่เกิดจากแม่สื่อ

บวกกับความจริงใจของฝ่ายชาย
ทำให้ใจที่เคยปิดกลับเปิดขึ้นมาอีกครั้ง

ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง

แอร์กับพี่อาร์ตจะต้องชนะได้รับเงินล้านแน่นอน เย้

เพื่อมาเอาเงินล้านจากที่นี่แน่นอนครับ

คู่รักคู่ที่สองที่จะเข้าร่วมศึก
เพื่อพิสูจน์รักในวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับเชิญ

ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณบอลก่อนว่า

ตอนไหนเพราะว่ายังเห็นใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
เมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหม Season Change Season

อยู่แล้ว สองคนชื่ออะไรบ้าง สองคนครับ โนเบลกับนิวตันครับ
โนเบลกับนิวตัน โอ้โหชื่อนี่มันมาจาก ครับ
คือมันเป็นโจทย์มาจากว่าอยากได้ชื่อของพ่อกับแม่ไปอยู่ในชื่อลูก

เรียกได้ว่าค่อนข้างจะใกล้ชิดกันเลย

คนหนึ่งนะฮะยังเรียกได้ว่ายังไม่สองขวบ ครับ
อีกคนนึงอยู่แล้วก็ต้องเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ถ้าคุณได้สองคนนี้ทำให้บ้านเนี่ยมันกลิ่นหอมครับ

แป้งเด็กทั้งอะไรต่ออะไรนะฮะ

ก็ปล่อยเป็นหน้าที่คนอื่นเพราะว่ากลิ่นมันไม่หอมเหมือนตอนแรกแล้ว

แหม่มันเรียกได้ว่ากลิ่นของลูกเรานี่มันขมคอเลยทีเดียวแหละ

โตเต็มที่หรือยังคนนี้

คุณเนี่ยหน้าเด็กตลอดกาลนาน
ผมเนี่ยต้องเอาหน้าแช่โบท็อกเลยถึงจะเอาอยู่
บอกให้ฉีดไม่เข้าแล้วนะฮะ
เมื่อไหร่คุณทั้งสองจะมีข่าวดีแบบเขานำไปสองศูนย์แล้ว

โอ้โห มาเต็มเลยเร็ว

ที่มีหนึ่งแล้วก็มีสองแล้วก็ไปสามแล้วก็สี่แล้ว

เราจะมีการทดสอบกันว่าเขาใส่ใจรู้ใจกันขนาดไหนนะครับ
มากน้อยแค่ไหนกับศึกลิ้นกับฟันของเรากติกามีดังต่อไปนี้ครับ กติกาศึกลิ้นกับฟันสองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะผ่านบ
พิสูจน์กับสามคำถามทายใจที่ต้องถูกต้องและตรงกันคู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่าก็รับหัวใจสะสมไปเลยหนึ่งหัวใจ ที่รัก ง่ายนิดเดียวครับศึกลิ้นกับฟันของเรานะครับ
มีคำตอบมาให้นะฮะมาจากเรื่องราวของชีวิตของคู่รัก ของคุณ ครับ
นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณใส่ใจกันจริงรู้ใจกันจริงเนี่ย
น่าจะไม่ยากที่จะตอบถูก
พร้อมนะฮะคุณแอนนี่ครับมาดูคำตอบของคุณครับว่า มันคืออะไรบ้าง
ข้อหนึ่ง สามหมื่น ฟุต กับ ข้อสอง หนึ่งฟุต
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไรและคุณสันนิษฐานไว้ว่า

ข้อหนึ่ง สามหมื่นฟุตคืออะไรคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับ

รู้จักกันครั้งแรกบนเครื่องบินคิดว่าน่าจะเป็นสามหมื่นฟุต
หนึ่งฟุต คืออะไรครับคิดว่าหนึ่งฟุต

อะไรเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เขา

เครื่องจะสายแต่เราก็ตายไปพร้อมกัน

เตรียมตัวยกนะครับคำตอบนะครับหนึ่ง

คำถามเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ของคุณ

ระยะห่างระหว่างคุณกับแนนนี่
ในการคุยกันครั้งแรกบนเครื่องบิน

ถ้าเกิดคุณห่างกัน สามหมื่น ฟุตเนี่ยนะครับ
คุณเป็นคนที่คุยกันเสียงดังมาก

คือเอ่อไปทำผมไปทำงานที่อเมริกา
ก็คือไปทริปเดียวกับคุณอาเขาอาติชิโร่ครับ อ่า

มันเชื่อเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น

คือผมโง่ภาษาอังกฤษครับ

ไม่คุยเลยตอนจนตอนจะลงจากเครื่องบินนะครับ

พี่คะสรุปนี่เราไปที่เดียวกันใช่ไหมคะ

ไอ้บ้า
เสียเวลา สิบเจ็ด สิบแปด ชั่วโมง
ที่อยู่ด้วยกันหลับหลับตื่นตื่นอยู่ตรงนั้นอะ

โอ้

เพราะเราคิดว่าแบบภาษาอังกฤษเราไม่รอด

มาเริ่มรักกันและประทับใจกันตอนไหนอะ

ใช่คือผมกลับมาก็โทรหาคนแรกใช่

นะฮะเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณ

แล้วก็ไปปรับทุกข์อะไรกับเขาบ้างไหม
คือจริงๆเอ่อก็เป็นช่วงตกต่ำของชีวิต

หมายถึงว่าเราช่วงนั้นเราไม่ค่อยมีงาน

ตั้งแต่ตอนที่แบบจีบกันแรก
จนยันแบบคบกันไปจนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณสองคนนะครับ

ตรงครับยังศูนย์คะแนนอยู่กับประจำที่ได้เลยครับ
และในข้อแรกคุณแนนนี่ก็ตอบผิด

ก็ต้องมาดูกันอีกคู่บ้างล่ะครับ
ว่าจะรู้ใจกันสักแค่ไหน
ดูสิว่าคุณจะอ่านเกมออกหรือเปล่า

พร้อมแล้วมาดูคำตอบกันครับ
ข้อหนึ่งแม่ยาย
กับข้อสองน้องเมีย
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร

คือถ้าถามว่าใครเป็นคนขอแต่งงาน

ใครเป็น คนขอ แต่งงาน เพราะ ว่าแม่หนูขอเขาแต่งงาน เขาไม่ได้ขอหนูนะ แม่หนูไปขอเขาไปขอเขาเออมาแต่งงานกับหนู แม่ หนู ขอเขาให้ เขาอะ อ๋อแม่ยายเป็นคน in trend in trend ไม่ต้องหญิงสมัยใหม่ อันนี้ถือว่า in trend มากเลย นะครั บเป็ นผู้ หญิงยุ ค ใหม่
ได้เลยเฮ้ยเธอแต่งกับลูกสาวฉันหน่อยสิอย่างนี้
แล้วน้องเมียล่ะน้องเมียคำถาม น้องเมียคือใครเป็น

กันก็คือน้องสาวแอร์เป็นคนแบบชงให้

ผมไม่รู้ว่าคำถามจริงมันคืออะไรนะครับแต่คุณจะต้องรู้ใจกัน
ดังนั้นผมจะให้ยกพร้อมกันนะครับเตรียมตัวให้ดีนะฮะ

เอาละครับคุณอาร์ตครับคุณเปิดดูแล้วเรียบร้อยคุณมั่นใจนะ

แม่สื่อที่ทำให้คุณได้รักกันคือน้องเมีย
น้องสาวหนูเอง
อันนี้นั่นเองนะฮะ
ทำไมแม่น้องสาวคุณถึงได้เป็นแม่สื่อเพราะอะไรรู้จักกันก่อนนะหรือยังไง

แล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีพร้อมสำหรับพี่สาวอย่างมาก

เขาบอกอย่างนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวเลยบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะเราดีขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหม

ริงแล้วคุณแอบกระซิบน้องหรือเปล่าหรือว่าน้องแอบกระซิบคุณไหมว่าผู้ชายคนนี้ใช่เลย

น้องมาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเหมาะกับพี่แอร์มาก
ซื่อสัตย์ขยันทำงานพร้อมจะแต่งงานไม่เจ้าชู้เลย
แล้วคุณรู้ไหมว่าน้องสาว ของเขาเนี่ยที่ทำงานกับคุณอะ พี่สาวเขาคือแอร์รู้ไหม

ตอนนั้นไม่รู้ของคุณเนี่ยคุณดูเป็นคนเรียบร้อยมากเลยแบบเออไม่น่าจะได้อย่างนี้ไง

นี่น้องแบบน้องเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอะเรียกได้ว่าใช่เลยแล้วคุณจีบเขายังไงแบบแบบชวนไปดูหนัง

แล้วหลังจากนั้นก็เราเราก็มั่นใจแล้วแหละว่าคนนี้แหละเราก็คุยกับเขาตรงแหละครับว่า

คบกันไหมใช้คำว่าคบกันไหมแล้วแล้วแอร์ก็บอกโอเค

บ้า

ทำไมร้องทำไมอะตอนนั้นเราตื้นตันหรือว่ายังไง

มันเราอายุเยอะแล้วสำหรับผู้หญิง
ตอนนั้นนะคะตอนนั้นก็ขึ้นเลขสามแล้วไง
แล้วก็แบบว่าไม่ไม่นึกว่าจะมีคนมาขอแบบว่าเป็น
คนดีมาขออะไรอย่างนี้จริง

ดีมากมากเลย

ไม่ตรงครับศูนย์คะแนนกลับประจำที่

และคุณแอะก็ตอบผิดไปเช่นกัน

ก็ต้องมาวัดกันในคำถามสุดท้ายล่ะครับ

พร้อมแล้วสถานการณ์มาครับ
ถ้ามีนายแบบสุดฮอตมาขอเบอร์
แอร์โอเค
คุณคิดว่าภรรยาของคุณจะให้เบอร์ใครระหว่าง
ข้อหนึ่งให้เบอร์ตัวเอง
กับข้อสองให้เบอร์สามี

ให้เบอร์สามี

คู่นี้ครับเตรียมตัว

ยกครับ โอ้เหมือนกันครับ
รับไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับ

นะแอร์จะให้เบอร์ของสามีไป

ค่ะ และแอร์ก็จะเก็บโทรศัพท์ของสามีไว้กับตัวค่ะ อ๋อ ถือว่าดีครับถือว่าดีครับถูกต้องนะคะถูกต้องนะคะ

ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้เลย เดี๋ยว รับเอง เออเดี๋ยวฉันเอง คุยคุยทางนี้เหมือนกัน ทางนี้เหมือนกัน ไม่คิดว่าจะ
มีเหตุการณ์เรื่องของความเจ้าชู้หรือโกหกบ้างไหม เออพี่อาร์ตเนี่ย ไม่มีเลย พี่อาร์ตเหรอคะ ไม่มีเลยค่ะ
คือคุณไม่มีโดนจับได้อะไรยังไงบ้าง ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
อะไร แกล้งบอกขอดูโทรศัพท์หน่อยพูดออกมาทัน

นี่ ให้ดูเลย เพราะว่าทุกครั้งทุกครั้งที่เขาคุย โอ้โห

ลบข้อความทันที อ๋อใช่ใช่ฉลาดมากฉลาดมากพี่จะจำไว้ใช้พี่จะจำไว้ใช้ delete delete delete อะ สุดยอดเลยครับ

ความทันดีแล้วยังมีอีกหนึ่งเครื่องในในรถด้วยนะครับ พี่

เนินแซวเขาเข้าตัวเองซะงั้น
ไอ้เนี่ยชอบหลุดออกมาอย่างเงี้ยบอลอะดูสิ

ก่อนแต่งงานหรือหลังแต่งงาน

ค่ะ ไม่มี

คุณแอร์คุณขี้หึงไหม

เขาไม่มีใครเลยจริงๆอะ
โหคุณน่าพูดซะน่าสงสารเลยว่ะ เฮ้ยอะ

ตกลงคุณน้าจะดีใจหรือไม่ดีใจดี บาง

เขาทำงานจันทร์ถึงเสาร์ทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็

อ่าเป็นโรงงานรองเท้าครับ

ส้นเท้าบ่อย คุณ ไม่ค่อย คุณไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางแน่นอน เพราะมันอุ้ย ส้นเท้าอีก แล้ว อุ้ยส้นเท้าอีกแล้ว มันเยอะอะนะ ไม่ควรไม่ควรนะครับอะได้คะแนนกันไปครับคนละหนึ่งหัวใจเท่ากัน หลังจากนี้ไปครับผมจะบอกไว้ก่อนว่ามันต้องมีการสลับหน้าที่กันแล้วใช่ใช่ เจอ ฝ่าเท้า ครับ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้น ใช่ นะฮะทั้ง สองฝั่งนะครับก็จะได้ลุ้นกันสองหัวใจดูซิว่าใครจะได้ไปนะครับกับศึกหวานมันชั้นครับ
และทั้งคู่ก็เสมอกันไปแบบงง
ช่วงหน้าศึกหวานมันฉันคือเธอ
ผู้ชายไม่เกี่ยวกับภารกิจลุยเดี่ยวของสาว
จะสนุกสนานขนาดไหนห้ามพลาดครับ
สุดท้ายสุดท้าย